ทุกผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้ต่อนะครับ
คดีที่แหม่มันอุกอาจเหลือเกิน
เกิดขึ้นที่นครปฐมนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน
คนร้ายขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ยิงหนุ่มรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งจนเสียชีวิต

นายประดิษฐ์อินทนินอายุสี่สิบเจ็ดปี
หน้าร้านขายของชำตรงนี้นะฮะ
พยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุที่อยู่ร่วมวงด้วยอะนะ
แต่ว่าเขามายิงคนเดียวแล้วก็นายประดิษฐ์ก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
บอกว่าบทสนทนาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่จักรยานยนต์มาถึงเนี่ยนะมาถาม ถามว่าหนองกระทุ่มเนี่ยไปทางไหนนี่นะฮะ
กลุ่มผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าเออจะไปหาใครล่ะ

ไปหาเอบ้านอยู่หน้าวัด
ซึ่งตรงนี้นายประดิษฐ์เขาก็ถามกลับไปว่าเอไหน
ก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะเดินเข้ามาใกล้นะฮะ
แล้วในมือซ้ายเนี่ยจะถือโทรศัพท์มือถือ
ก็ไม่รู้ว่าจะทำทีเป็นดูมือถือหรือว่ามาดูหน้ากันแน่
ดูหน้าผู้ต้องหาว่าตรงหรือเปล่าดูหน้าคนตายว่าตรงหรือเปล่า
แล้วชักปืนขึ้นมายิงเลยฮะนี่ครับทีนี้ก็วงแตกกระเจิง
แต่นายประดิษฐ์เขาวิ่งหนีออกไปตรงนี้นะฮะ
คนร้ายก็เลยตามไปยิงซ้ำต่อ นายประดิษฐ์ถูกยิงใส่ห้านัดนะครับ
ตอนวิ่งตามไปยิงซ้ำเนี่ยโดนอีกหนึ่งนัดรวมหกนัดนะครับ
แล้วก้มลงไปเนี่ยไปกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนักสามบาท
มีจี้พระหลวงพ่อหลิวจากคอนายประดิษฐ์ไปด้วยนะครับ
แล้วขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดหนึ่งนาที
นี่ฮะมีจังหวะที่ก้มไปเนี่ยคือไม่ได้ก้มไปยิงซ้ำนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคือก้มไปกระชากสร้อยคอทองคำเข้าไปค่ะนะฮะ
หนักสามบาทมีจี้พระหลวงพ่อหลิวนะครับ
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
มันมีเรื่องของการเมืองท้องถิ่นด้วย
เพราะทราบมาว่าผู้ตายเนี่ยเขาเตรียมจะลงชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน
ในพื้นที่เนี่ยจะเลือกตั้งกันกุมภาพันธ์ปีหน้า
โอ้โหถ้าเป็นเรื่องนี้จริงทำไมการเมืองท้องถิ่นจะดุอะไรขนาดนี้
ยิงกันตายล่วงหน้าแบบเป็นครึ่งปีเลยเหรอนะครับ
มีเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวด้วยที่ต้องไปไล่ต่อนะครับ
คลี่คลายคดีสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์ไปแล้วห้าคน
ก็คือคนที่อยู่ในวงเล่านะฮะนี่ฮะมีในศักดิ์นะ
มีในทนในแก๊ปในหนุ่มนะครับ มีนายประดิษฐ์ด้วยนะครับ
แล้วก็มีคนร้ายที่มาก่อเหตุนะครับมีเจ้าของร้านด้วยนะฮะ
เจ้าของร้านตรงนี้เขาเป็นร้านที่ปกติเขามีม้าหินอ่อนเป็นร้านค้า
แล้วก็กลุ่มผู้ตายก็จะมานั่งดื่มเหล้าสังสรรค์อะไรกันเป็นประจำ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเนี่ยปูพรมรัศมีห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ
เพื่อดูเบาะแสว่าคนร้ายตอนก่อเหตุแล้วเนี่ยขี่รถวกกลับไปทางเดิม
ว่าจะไปไหนแบบไหนอะไรยังไง แต่จากพฤติการของคนร้ายเชื่อว่าลักษณะเป็นมือปืนรับจ้างนะ
เพราะว่าโอ้โหแบบยิงปืนแบบคล่องมากนะเล็งถูกคนเลยแล้วก็ไล่ยิงซ้ำ
แล้วเหมือนกับเอามือถือขึ้นมาคงไม่ได้ทำทีแบบเป็นดูก้มดูมือถือหรอก
น่าจะดูหน้ามากกว่าว่าใช่หรือเปล่าแล้วมาทักก่อนด้วยมาถามมาคุยมาทักก่อน
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายประดิษฐ์ผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านอยู่ที่บ้านจักเกราะตำบลหนองกระทุ่มอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ได้คุยกับภรรยา
เมื่อวานเพิ่งรับศพมานะฮะเมื่อวานก็โศกเศร้ากันหมดนะครับที่บ้านทั้งลูกทั้งภรรยาทั้งคุณแม่
ภรรยาบอกว่าเมื่อคืนนี้เชื่อว่าสามีเนี่ยน่าจะมาหาเธอกับลูกสาว
เพราะว่าก่อนนอนลูกสาวคนเล็กอายุสามขวบร้องไห้ไม่หยุดร้องหาพ่อตลอด ปกติก่อนนอนสามีจะเล่นกับลูก
ลูกคนเล็กเนี่ยอายุสามขวบเนี่ยเล่นอย่างนี้ทุกวันนะแต่เมื่อคืนลูกสาวเนี่ยร้องจนหลับไปเลยนะครับ
แล้วพอช่วงที่ภรรยาเคลิ้มจะหลับรู้สึกเหมือนสามีมานั่งอยู่ปลายเตียงแล้วก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกได้ด้วยเหมือนกับว่าเตียงมันสั่นเลยนะฮะเหมือนกับสามีมาสื่อให้รู้นะ ว่าเขาเนี่ยเสียใจมาก
เพราะว่าตอนนี้มันมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะทำด้วยกันแต่ยังไม่ได้ทำพอตื่นขึ้นมารู้สึกเหมือนว่าเตียงมันยังสั่นอยู่เลยนะ
เลยเอาหมอนใบที่สามีเนี่ยหนุนนอนเนี่ยมานอนกอดแล้วก็ร้องไห้ ส่วนลูกสาววัยสามขวบชื่อน้องอิงฟ้า
น้องอิงฟ้าเนี่ยเป็นเด็กฉลาดมาก เธอเลยตัดสินใจไม่โกหกลูก เพราะเธอบอกว่าถ้าโกหกลูก มันคงต้องรอไปเรื่อยๆแล้วคงต้องโกหกไปเรื่อยๆ
ลูกก็จะถามทุกวันถามตลอดวันด้วยว่าพ่อไปไหนพ่อไปไหนเมื่อไหร่จะกลับ บอกให้โทรหาพ่อ ก็เลยบอกว่า บอกลูกสาวนะลูกสาวคนเล็กสามขวบเนี่ยบอกพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วลูกพ่อหลับแล้วต่อไปนี้เนี่ยหนูต้องอยู่กับแม่นะ ค่ะ
ก็เหมือนกับลูกวัยสามขวบจะพอรับรู้ นะลูกก็บอกไม่เอาไม่เอาหนูจะอยู่กับทั้งพ่อทั้งแม่คือลูกจะบอกอย่างเงี้ยแล้วก็หลับไปเลยนะ แต่อีกคนนึงเขาอายุสิบห้าแล้ว คนโตเขาก็พอรู้เรื่องแล้วนะครับ ค่ะ
เธอบอกว่าก่อนหน้านี้สามีเนี่ยตั้งใจว่าจะซื้อที่ดินเพิ่มจะสร้างห้องแถวให้คนเช่าแต่ตอนนี้เนี่ย หมดแล้วคงไม่ได้ทำอะไรแล้ว เธอก็คงจะลำบากด้วยเพราะไม่มีเสาหลักของครอบครัวแล้ว
ร้อง ร้องสะอึกสะอื้นจนแบบที่นอนเราอะที่เรานอนอยู่อะจนแบบมันมันสั่นไปหมดเลย อืมเหมือนว่าให้สื่อให้เรารู้ว่า
เขาเสียใจมากนะ ที่เขาต้องจากไปแบบนี้มันมันเร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่
ที่เรายังต้องทำร่วมกันอีกที่เราคิดเอาไว้ว่าจะทำด้วยกันอะไรแบบเนี้ยมัน เหมือนเขามาสื่อให้เรารู้ว่าเขาเสียใจมากจนแบบ เขาร้องจนแบบสะอึกสะอื้น
อยู่ตรงนี้นะตอนที่เขาถามว่าพ่อไปไหนเมื่อไหร่พ่อจะกลับมา
แม่โทรหาพ่อหน่อยได้ไหมแม่ขอหาพ่อหน่อยได้ไหม
มันก็บอกว่าพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วลูกหลับแล้ว พ่อไม่ตื่นแล้ว
หนูต้องอยู่กับแม่นะอะไรอย่างนี้หนูก็บอกลูกแบบนี้
อิงฟ้า พ่อพ่อจ๋าออกมาเถอะไม่ต้องไปนอนบนนูไม่ต้องไปนอนนอนบนบ้าน
ทำไมพ่อไม่ขึ้นมานอนบนบ้านพ่อจ้า
เขาจะเรียกพ่อจ้าแม่จ้าย่าจ้า
แม่น่ะนอนได้ยินเสียงเหมือนคนเดินแต่ก็ไม่ได้สะดุ้งหรอกเพราะคนมันนอนไล่คน
กลัวเขาตกใจ พ่อมันขึ้นไป ขึ้นไปบอกว่า เสียใจ เสียใจ
พี่เสียใจแล้วก็ร้องไห้ตอนนี้เตียงมัน
พ่อของผู้ตายนะฮะคุณพ่ออายุหกสิบเก้าแล้วบอกว่าลูกชายเนี่ย
ที่รักของชาวบ้านชอบช่วยเหลือคนอื่นบางทีถึงขั้นแบบทิ้งงาน
ทิ้งการไปช่วยชาวบ้านเลยก็มีนะ
แล้วก็อยากให้ลูกเนี่ยมาหามาสื่อสารให้บ้างจะได้ถามว่ามีเรื่องกับใครอะไรยังไง
ก่อนเกิดเหตุพ่อบอกว่ามีลางสังหรณ์นะฮะคุณพ่อบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเห็นลูกชายเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำลักษณะดูสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลา
ปกติจะมอมแมมเพราะทำงานรับเหมาก่อสร้าง
ก่อนลูกชายถูกยิงเนี่ยพ่อยังทำกับข้าวไว้ให้กินพอทุ่มครึ่งเข้านอน
จนสามทุ่มมีญาติมาบอกบอกลูกถูกยิง เสียชีวิตพ่อบอกตกใจเลยฮะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีคนแปลกหน้ามาคุยกับพ่อด้วยนะมาถามเรื่องสุขภาพ
บอกไปว่าแพ้ยาตั้งแต่อายุสี่สิบแล้วก็ถามเรื่องที่ลูกชายเนี่ยถูกยิง
เรื่องลูกเนี่ยจะลงผู้ใหญ่บ้าน พ่อบอกว่าลูกชายเนี่ยมาปรึกษา
เรื่องจะลงการเมืองท้องถิ่นจริงส่วนตัวพ่อก็ไม่เห็นด้วย
แต่พ่อก็อ้าวเคารพการตัดสินใจของลูกนะไม่ได้ห้าม
แต่มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นซะก่อน
ก็มาหาก็ไม่เป็นไร จะได้รู้
ก็เขาเรียกพึ่งมันนั่นแหละเพราะว่า ทุกอย่างทำทุกวันนี้ก็เออ
ลูกก็ ก่อสร้างงานก็เยอะ ถ้าไปไหนคนก็เคารพ
ยังทำงานอยู่ครึ่งวันเนี่ย พัฒระพอมีคนเจ็บคนตาย
หรือมีอุบัติเหตุนี้มันก็ทิ้งงานไปช่วยเขา

ทำทำไมทำเพื่ออะไรแล้วต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เราก็เหลือกันสองคนพี่น้องแล้วเขาเป็นพี่ชายคนเดียว
แล้วก็เป็นหลานคนโตของตระกูล
คือทุกคนหวังพึ่งเขาอะ เขาได้หมดอะได้หมด
อะไรก็ตามเขาจะทำให้ทุกคน
อยากจะบอกว่าสิ่งที่น้องเคยเตือนมันเกิดขึ้นแล้ว
มันไม่ได้เป็นอย่างที่พี่คิด
การเมืองมันไม่ได้สวยหรู
การเมืองมันไม่ได้มีความดี หรือความปลอดภัยให้เราเลย
มันไม่มีความจริงใจแล้วมันก็ไม่มีความดีในสังคมหรอก
คิดว่านะแล้ววันนี้พี่จากไปอะ
มันก็มีคนทั้งสมน้ำหน้าพี่คนที่รักพี่อะ
มันก็มีสมน้ำหน้าก็มีว่าเนี่ยเป็นเพราะมึง
อยากเด่นอยากดังอยากแบบทำอะไรเยอะเกินก็จุดจบ
เราไม่อยากให้เขาคิดอย่างนี้
คือทางครอบครัวก็ยังมองว่ามันจะมาจากเรื่องการเมืองท้องถิ่น
เตรียมจะลงชิงตำแหน่งเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า

มีคนแปลกหน้าที่มาคุยกับพ่อเมื่อเช้าเนี่ย
น้องสาวผู้ตายบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นผู้ชายขับรถเบนส์มา
บอกว่ามีคนรู้จักในสพกำแพงแสนเดี๋ยวจะช่วยดูคดีให้
แล้วก็ทำทีมาสอบถามแบบนู้นแบบนี้นะ
โดนยิงเรื่องอะไรแบบนั้นแบบนี้

ใหญ่ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นใครนะ
หรือมีใครบงการอยู่เบื้องหลังผู้ชายคนนี้ที่มายิงพี่ชายหรือยิงลูกเขาตายหรือเปล่า
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้ก็ต้องอยากรู้นะคะ
ว่าตกลงแล้วสาเหตุมันคืออะไรกันแน่
ที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะมีการตั้งข้อสังเกตกันเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ที่ผู้ตายกำลังจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่มันก็อุ้ยปีหน้า
กุมภาปีหน้า ครับ โอ้อีกตั้งนานอะ แต่มีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขามองอีกมุมนึง
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องการเมืองท้องถิ่นมันน่าจะเป็นฆ่าชิงทรัพย์

เพราะคนร้ายเอาสร้อยคอทองคำของผู้ตายไปด้วย อืม
นายสุพินหนูนันอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดตำบลหนองกระทุ่มค่ะ
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยเป็นผู้ใหญ่บ้าน ยี่สิบ ปีนะตั้งแต่ปี สาม
นายประดิษฐ์มาช่วยทำงานนะคะนายประดิษฐ์ผู้ตายเนี่ยค่ะ
มาช่วยทำงานในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ครับ
นายสุพินบอกว่าพอเขาลงจากตำแหน่งเนี่ย
กิจกรรมโครงการต่างที่เคยช่วยชาวบ้านนายประดิษฐ์สารต่อให้หมด
บางครั้งก็มาขอให้ช่วยถ้าทำเองไม่ได้เนี่ยนะก็จะมาขอให้ช่วย
คือยังช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อยู่
นายประดิษฐ์เคยถูกดำเนินคดีนะคะ จำคุกหกเดือน พ้นโทษมายังไม่ถึงสิบปี ครับ
ดังนั้นนายสุพินบอกว่านายประดิษฐ์น่ะขาดคุณสมบัตินะ
ไม่สามารถลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านได้นะ ยังไงก็ลงไม่ได้ขาดคุณสมบัติ คือยังไงก็ลงไม่ได้ ครับ
ทีนี้เขาก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องการเมืองท้องถิ่นละ อืม
จะเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า
นายสุพินอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบอกว่าคือเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะตั้งใจมาชิงทรัพย์ เพราะผู้ตายชอบใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่
ใส่เสื้อคอกว้างตลอด คนร้ายมองเห็นได้ชัด ครับ
ส่วนสมาชิกวงเล่าสี่ห้าคนในจุดเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ไม่มีใครใส่สร้อยคอทองคำเลย
เขาบอกว่าเขาอยู่ในพื้นที่มาทั้งชีวิตนะคะนายสุพินคนนี้
ดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ยเชื่อว่าคนร้ายเป็นคนต่างถิ่นค่ะครับ
เพราะถ้าเป็นชาวบ้านในพื้นที่หรือพื้นที่ใกล้เคียง
ต้องจำได้อะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านมายี่สิบปีอะ
คือเห็นท่าทางต้องรู้แล้ว เขาบอกว่าต้องจำได้ถ้าเป็นพื้นที่เขาเอง
ว่าพื้นที่ใกล้เคียงต้องจำได้ แล้วคนร้ายเนี่ยนะคะ ครับ
ก็ใส่หน้ากากอนามัยใส่หมวกรถจักรยานยนต์ก็ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนใช่ไหมคะ
แต่ว่านายสุพินบอกว่าแต่มันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เชื่อว่าตำรวจเก่งตำรวจจับได้แน่
เพราะเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของตำรวจก็ทันสมัยเชื่อว่าไม่นาน

การทำความดีของประดิษฐ์เนี่ยเขาทำด้วยจิตวิญญาณ
เขาทำตั้งแต่สมัยอยู่ฝ่ายปกครองกับผม
เวลารับงานจากอำเภอหรือเวลาผมสั่งงานไป
เขาก็จะไปช่วยดูแลชาวบ้านพาวิ่งเต้นคดี
ความเรื่องราวใครเดือดเนื้อร้อนใจใครมีงานมีกิจกรรม
แกก็ไปทำเพราะฉะนั้นแม้ว่าแกจะจะพ้นตำแหน่งแล้ว
แต่ชาวบ้านก็ยังยังใช้ยังใช้ผมยังใช้ประดิษฐ์อยู่
เหมือนเดิมผมเองผมก็แข่งมาสามครั้ง แข่งอบต.
ตอนนี้นะคะตำรวจบอกว่าก็ยังต้องหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
แต่ค่อนข้างคืบหน้าไปมากรู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วด้วยซ้ำ
ครับ รู้แล้วนะคะแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะจับตัวคนร้ายให้ได้อืม ทองที่เอาไปก็น้ำหนักสามบาทอะ
ใช่ค่ะ มันก็อยู่ที่ว่าอาจจะเป็นการชิงทรัพย์จริง
หรือเบี่ยงเบน ทำให้ดูเหมือนเป็นการชิงทรัพย์
เอาไปหรือเปล่าเดี๋ยวตำรวจคงไล่ต่อนะฮะ ครับ นะคะ เดี๋ยวตามให้ต่อ